คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้กันดีกว่าค่ะ
ระวังเลยนะคะออกมาเตือนแล้วค่ะออยไส้กรอกชอบทานไหมคะ
ชอบฮะ ชอบทานแต่คุณต้องระวังเพราะมีไส้กรอกเถื่อนค่ะ
นำเข้าจากประเทศจีนซึ่งมันไม่ได้ผ่านกระบวนการอะไรใด
ไม่มีออยรับรองแล้วมันอันตรายอาจปนเปื้อนด้วย
เขาก็จะแพ็คมาแบบนี้เขาบอกไม่ต้องแช่เย็นด้วยนะ
แปลกนะคุณ เออแช่แห้งได้เลยแบบนี้
แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ในร้านพวกแบบสุกี้ต่างชาติอะไรอย่างนี้นะ
เขาบอกว่าคุณหยิบมากินได้เลยนะอยู่ได้นานหลายเดือน

แค่นี้มันก็แปลกแล้วอะ เราซื้อมาเราก็แช่ตู้เย็นไว้ก่อน

บางทีคนที่ไปกินก็ไม่รู้หรอกว่าแพ็คมันเป็นยังไง
รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเขาเสิร์ฟใส่จานมาให้แล้ว
ร้านซูกี้ดังบางร้านเขาพรีเซนต์เลย
ว่าสั่งของมาจากจีนของจีนแท้ แต่เนี่ยโดน

ฉะนั้นเอามาเตือนระวังเพราะอย.ออกมาระวังแล้วนะคะออก
แล้วและที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องไปดูกันหน่อย
เพราะบุกไปจับมาแล้วที่อาคารพาณิชย์แห่งนี้
เป็นแหล่งเลยค่ะในการนำเข้า
จับค่ะแหล่งนำข้าวผลิตภัณฑ์อาหารจีนค่ะ

ถวถนนประชาชื่นเขตหลักสี่กรุงเทพ
โดยมีพนักงานดูแลสถานที่นี้ก็แสดงตัวว่าเป็นคนดูแลอยู่ที่นี่

เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจยึดของกลางได้นะคะ
เป็นผลิตภัณฑ์ไส้กรอกที่ลักลอบนำเข้าจากประเทศจีน
พบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แท่ง
แล้วยังมีผลิตภัณฑ์อาหารอื่นๆอีก ยี่สิบ รายการ ซึ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้เขาเตรียมกระจายส่งขายตามร้านหม่าล่าสายพาน แล้วช่วงนี้คนไทยนิยมแล้วก็ฮิตไป ค่ะ
ก็จะมีเนื้อสัตว์ผลิตภัณฑ์แปรรูปแบบนี้
น้ำซุปจากจีนอยู่ในเมนูด้วย
นำไปประกอบอาหารสุกี้สไตล์แบบจีนๆค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าลักษณะของไส้กรอกเหล่านี้นะคะ

คุณมันแปลกอยู่แล้วเพราะมันไม่ต้องแช่เย็นทั้งที่
จริงแล้วมันไม่ควรเป็นแบบนั้น อันนี้แปลกดีนะ
บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกแบบนี้
อย่างดีสีสันสวยสดใสน่าทาน

แล้วที่สำคัญคุณกินได้เลยคุณไม่ต้องอุ่น
ไม่ต้องเอาเข้าไมโครเวฟไม่ต้องผ่านความร้อน
แล้วเก็บได้นานในที่แห้งหกเดือน

เขาบอกว่าไส้กรอกเหล่านี้ไม่มีขายในไทยนะคะ
มีขายตามชายแดนเป็นลักษณะการลักลอบนำเข้า
ไม่ได้รับอนุญาตจากออยไม่มีแสดงแสดงฉลากแต่อย่างใด
แล้วอาจมีสารปนเปื้อนและเชื้อโรคแอบแฝงมา

อย่างเช่นพวกโรคอฮิวาต่างคุณอันนี้อันตรายมาก
และต้องโดนค่ะเป็นความผิดตามพรบอาหารนะคะ
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกิน สามหมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับ
คุณมันก็ยังโดนโทษอื่นอีกแสดงฉลากไม่ถูกต้องต่าง
เจ้าที่เก็บตัวอย่างไปแล้วนะเดี๋ยวส่งตรวจวิเคราะห์ก่อน
ว่ามีสารปนเปื้อนใดๆหรือไม่ที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเรา ครับ
แล้วก็อาจจะต้องมีโทษจำคุกเพิ่มเติมด้วยอีกนะคะ
คุณถ้าเกิดมันมีสารปนเปื้อนมันจะมาระบาด

เพราะคนกินเข้าไปเขาบอกว่าไอ้พวกสารปนเปื้อนเหล่านี้
อาจจะไม่ได้ส่งผลกับเรา เราถ่ายออกมาตามร่างกาย
แต่ถ้ามันส่งไปถึงพวกที่เป็นแหล่งสุกร
หมูกินเข้าไปหมูจะถ่ายทอดเชื้อโรคเหล่านี้ไป

ใส่สารอะไรไปที่เราไม่ต้องแช่ตู้เย็น
นั่นน่ะดิคุณ เออแปลกดีนะฮะ